คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
ก็เตรียมที่จะให้กลุ่มนักการเมือง
ที่ถูกเรียกเข้าปรับทัศนคติมาแล้วหลายรอบ

หากยังไม่เข้าใจอีกก็ไม่ควรกลับมาเป็นนักการเมือง
ขณะที่นายวัฒนาเมืองสุขก็ได้เดินทางมารายงานตัว
ต่อคอสชแล้วหลังจากที่ได้โพสต์เฟซบุ๊ควิพากษ์วิจารณ์คอสช.
โดยยังไม่มีกำหนดว่าจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อไหร่นะครับ
ภายหลังจากที่นายวัฒนาเมืองสุขแก่นำพักเพื่อไทย
เข้ารายงานตัวต่อสารอาญากรุงเทพใต้
ในช่วงเช้าวันนี้หลังได้รับประกันตัว
ในคดีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิด
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กรณีวิจารณ์การทำงานของคอสช.
ต่อมาในวัฒนาก็ได้เดินทางมาที่เรือนจำชั่วคราว
กองพันธหารราบมณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด
แขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพ
พร้อมด้วยทนายความนายกิติรัฐนรนอง
อดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายภูมิธรรมเวชยชัย
รักษาการเลขาธิการภักดิ์เพื่อไทย
เพื่อให้ควบคุมตัวตามคำสั่งหัวหน้าคอสช.
หลังจากต่อรองว่าจะเข้ารายงานตัวในวันนี้แทน
กรณีที่โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
วิจารณ์ที่นายวรชัยเหมะอดีตสสพักเพื่อไทย
ถูกควบคุมตัวไปปรับทัศนคติ
โดยนายวัฒนายืนยันนะครับว่าได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ค
โดยความสุจริตแต่ถ้าตัวเองได้โพสต์ข้อความอันเป็นเท็จ
ก็ควรดำเนินคดีตามกฎหมาย
ผมไม่มีความเห็นนะฮะแล้วก็มันไม่ได้อยู่ในอำนาจผม
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ
และยัง ย้อนกลับไปดูตั้งหลายทีนะฮะ
ก็ไม่เห็นว่ามีข้อความตรงไหนที่มันมันไปทำให้ใครเสียหายตรงไหน

กระทรวงกลาโหมบอกนะครับว่าการเชิญตัว
นายวัฒนามาปรับทัศนคติอีกครั้ง
ก็เพราะว่าเคยขอร้องมาหลายครั้งแล้ว
อีกทั้งคสชกำลังเดินหน้าตามรถแมพ

ต่อไปคอสชจะจัดทำหลักสูตร
เพื่ออบรมกลุ่มที่ถูกเชิญมาปรับทัศนคติ
ที่ไม่ยอมรับเงื่อนไขที่วางเอาไว้ วันนี้ไงกำลังจะต่อไปจะเข้าอบรม ต่อไปจะต้องทำเป็นหลักสูตรนะ นะสามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรก็ว่าไป นะเดี๋ยวก็คงให้ทางคสชเขาดำเนินการ นะ คิดในเรื่องนี้ เขาพูดกันตั้งหลายครั้งแล้วไม่ไม่จบสักที
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชนะครับ
ที่ได้กล่าวระหว่างประชุมคณะกรรมการ
หรือว่าคอตชว่าการสร้างความปรองดอง
ที่มีการเชิญบุคคลที่ฝ่าฝืนคำสั่งของคอสช.

จากนี้จะต้องให้ความรู้กับบุคคลดังกล่าว

ที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งในอนาคต
รับไม่ได้ที่มีผู้ออกมาวิจารณ์แบบนี้

จะต้องรับการอบรมทำความเข้าใจ
แต่ถ้าหากไม่เข้าใจอีกก็ไม่ควรกลับมาเป็นนักการเมืองครับ